สวัสดีค่ะ สด ใหม่ ข้าวใส่ไข่ ให้เยอะ
ไปถ่ายรายการ คุณเหมียว ไม่อยู่ไปกำกับละคร อืม ใช่แต่วันนี้มีวิเคราะห์ตัวเลขด้วยเนาะ อื ม ใช่ค่ะ ก็มีเรานี่แหละ
มีเหตุนะครับมีนักโทษชายคนหนึ่ง
เขาพยายามจะฆ่าตัวตาย
ปีนขึ้นไปบนหลังคาของโรงอาหารนะครับ
ที่เรือนจำจังหวัดกระบี่

ปรากฏพอเขาโดดทิ้งตัวเทคตัวปั้งลงมาเนี่ยนะฮะ

ก็ไอ้หลังคาเนี่ยกระเบื้องเนี่ยมันแตก
แล้วเขาก็ตกลงมากระแทกกับพื้นนะคุณผู้ชมครับไปดูคลิปนี้ฮะ

ผู้ชายคนนี้เนี่ยแหละฮะดูนะครับ
เขาทำไงเขา กระโดดแล้ว ทิ้งตัวที่ ตกลงไปนะครับโอ๊ยโอ้โฮโอ๊ย
จากพื้นนะครับของโรงอาหารนะครับ
ของโรงอาหารนะฮะที่เรือนจำเนี่ยนะครับ

ขึ้นไปบนหลังคาในห้าเมตรแต่ผู้ชายคนนี้เนี่ย
ไม่เป็นอะไรไม่ตายนะครับแต่บาดเจ็บสาหัส
คิ้วด้านขวาเนี่ยแตกนะครับแล้วก็สะโพกเนี่ยร้าวผิดรูปนะฮะ
นี่นะฮะนี่ครับดูดิฮะเขาขึ้นไปเดินวนไปวนมาอยู่สักพักหนึ่ง
แล้วก็โดดครับคือนักโทษชายคนนี้เนี่ยนะครับ
เป็นผู้ต้องขังในคดีเสพน้ำใบกระท่อมหรือสี่คูณร้อยนะฮะ
ถูกส่งเข้าเรือนจำเมื่อวันที่แปดกุมภาที่ผ่านมา
ปีนขึ้นไปบนหลังคาของโรงอาหารภายในเรือนจำความสูงห้าเมตร
เจ้าที่เรือนจำนะครับรวมถึงเพื่อนของผู้ต้องขัง
พยายามพูดจากเกลี้ยกล่อมแต่สุดท้ายแล้วไม่ยอมฮะ
ก็ทำแบบที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยแหละฮะ เนี่ยครับ ความคืบหน้าในเวลาต่อมานะครับ
นายนเรศแก้วเฉยนะครับผู้บัญชาการเรือนจำจังหวัดกระบี่
ก็บอกว่ากรณีที่เกิดขึ้นนี้เนี่ยนะครับทางผู้ต้องขังรายดังกล่าว
ปีนขึ้นบนหลังคาแล้วก็มีผู้ต้องขังด้วยกันเนี่ย
รวมถึงเจ้าหน้าที่เนี่ยพยายามจะจับตัวไว้แต่ไม่ทันนะครับ
เมื่อขึ้นไปอยู่บนหลังคาได้ประมาณสิบนาทีก็กระโดดลงมา
ตามคลิปที่คุณผู้ชมได้เห็นเลย เรื่องนี้นะครับได้มีการรายงานให้
ทางภูมิครับบัญชาทราบแล้วได้มีการตั้งคณะกรรมการสอบเรื่องนี้แล้วด้วยนะฮะ
ส่วนสาเหตุนั้นก็คาดว่าน่าจะมาจากความเครียดส่วนตัว
ที่ผู้ต้องขังเพิ่งเข้ามาอยู่ในนี้ได้ห้าวันเท่านั้นครับ
ขณะที่นายชูวงมณีกุลครับทนายความชื่อดังของกระบี่ก็กล่าวนะครับ
บอกว่าตนในฐานะที่เคยถูกจับกลุ่มและถูกคุมขังแปดเดือน นะฮะ
เมื่อปีที่แล้วที่ผ่านมาเนี่ยนะครับในข้อหาบุกรุกเพื่อเรียกร้องที่ดินทำกิน
แล้วก็ต่อมาสารยกฟ้องได้รับการปล่อยตัวออกมา
ตนเห็นสภาพความเป็นอยู่ในเรือนจำจังหวัดกระบี่เขาบอกว่าแออัดฮะ
เขารู้ดีว่าแออัดมากหากเพิ่งเข้าไปใหม่ๆที่นอนไม่มีน้ำไม่ได้อาบ
ก็อาจจะทำให้เกิดความเครียดได้เช่นเดียวกับผู้ต้องขังรายนี้นะครับ
ที่ดูจากกางเกงที่ใส่ไม่ใช่กางเกงของเรือนจำ
ย้อนไปดูนิดนึงนะฮะขอดูนิดนึงว่าเป็นเกงเรือนจำไหม

หรือว่าเป็นกางเกงตั้งแต่ที่ แบบถูกจับ เข้าไป เขา บอกว่าไม่ใช่กางเกง เรือนจำนะ ครับ ที่เขาตั้งแต่เข้ามา
คาดว่าผู้ต้องขังนั้นได้เตรียมตัวที่จะหนีตั้งแต่ ตอนแรกอยู่แล้ว
แต่หนีไม่ได้จึงคิดฆ่าตัวตายโดยกระโดดลงมา

จึงอยากจะฝากให้ผู้ที่เกี่ยวข้องนั้นหาแนวทางปรับปรุงเรือนจำ
ให้ผู้ต้องขังนั้นมีความเป็นอยู่ที่ดีกว่านี้ซะหน่อย
เพราะเป็นคนไม่ใช่ลูกไก่

อันนี้ทางคุณชูวงมณีกุลทนายความชื่อดังของกระบี่

มาอีกหนึ่งข่าวนะคะ
สำหรับถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอน
ตอนนี้ก็จะมีการงดเที่ยวนะคะ
จะปิดตั้งแต่วันที่สิบเก้ากุมภาพันธ์นี้
ให้หน่วยซิลสามารถที่จะเข้าไปเคลียร์ของที่อยู่ด้านในถ้ำ
เพราะว่าตอนนี้มีการเปิดเผยภาพนะคะ

ก็จะมีอุปกรณ์ช่วยเหลือที่ยังมีค้างอยู่ในถ้ำเยอะมากทีเดียว
ประชาสัมพันธ์จังหวัดเชียงรายก็เปิดเผยอย่างนี้ค่ะ
คณะทำงานบูรณะปรับปรุงฟื้นฟูอุทยานถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอน
ก็เตรียมการเอาไว้ว่าจะมีการปิดปากถ้ำหลวง
สถานที่ที่เคยมีปฏิบัติการช่วยเหลือทีมฟุตบอลหมูป่าอาคาเดมี่
จำนวน สิบสาม คนเมื่อกลางปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ
และปัจจุบันนี้เองก็ยังมีอุปกรณ์ช่วยเหลือต่าง
ที่แบบอยู่ภายในถ้ำเยอะมากจริงก็เลยจะมีการปิดถ้ำ
เพื่อที่จะฟื้นฟูนะคะแล้วก็จะมีการปิดการท่องเที่ยวถ้ำหลวง
ตั้งแต่วันที่สิบเก้ากุมภาพันธ์นี้เป็นต้นไป
เพื่อให้เจ้าหน้าที่นำโดยหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษทางเรือ

กองทัพเรือได้เข้าไปขนย้ายอุปกรณ์ทั้งหมดดังกล่าวเนี่ยนะคะออกมาจากถ้ำและบันทึกข้อมูลต่างๆเพื่อนำมาใช้ในทางราชการในอนาคตดังนั้น
เพื่อความสะดวกในการปฏิบัติงานจึงได้ปิดจนกว่าภารกิจดังกล่าวจะแล้วเสร็จ
ในส่วนของพื้นที่ท่องเที่ยวอื่นโดยเฉพาะขุนน้ำนางนอน
หรือว่าสระมรกฏที่อยู่ห่างออกไปประมาณสองกิโลเมตร
ยังคงเปิดให้นักท่องเที่ยวสามารถเข้าไปเที่ยวชมได้ตามปกตินั่นเองนะคะ
ซึ่งก่อนหน้านี้เมื่อวันที่ สิบเจ็ด มกราคม
หน่วยซิลแล้วก็หน่วยกู้ภัยนะคะ
เจ้าหน้าที่ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย
ก็ได้เข้าไปสำรวจภายในถ้ำครั้งแรกนะคะ
นับตั้งแต่ปิดปฏิบัติการช่วยเหลือเมื่อกลางปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด มาแล้ว

ซึ่งถือว่าเป็นโถงที่๑และไปยังโถงที่สองและโถงที่สาม
ตามลำดับลึกเข้าไปก็ประมาณสองกิโลเมตร
ซึ่งพบว่าภายในถ้ำมีอุปกรณ์ประกอบด้วยสายไฟเอ่ยท่ออากาศ
วิทยุสื่อสารถังออกซิเจนคงค้างอยู่กว่าสามร้อยถังเลยทีเดียว
โดยมีมากที่โถงที่สามซึ่งก็ถือว่าใช้เป็นศูนย์ปฏิบัติการ

ซึ่งถือว่าเป็นโถงใหญ่อีกแห่งหนึ่ง
เนี่ยนะคะก็เรียกว่ามีเปรย์สนามสายเชือกที่ใช้
เชื่อมโยงเส้นทางถึงกันตลอดลายทางเลย

มีเครื่องสูบน้ำกระดาษฟอยอาหารพาวเวอร์เจลแล้วก็ขยะต่าง
อย่างไรก็ตามค่ะเจ้าหน้าที่ก็ไม่สามารถเดินเท้าเดินหน้า
เข้าไปจากโถงที่สามผ่านสามแยกไปทางเนินนมสาว

ดังนั้นก็ตามระยะทางที่ว่าซึ่งน้ำเนี่ยยังคงท่วม

มีด้านในลึกเลยค่ะแล้วก็มีทรายอุดตัน
ก็ทำให้เจ้าหน้าที่ต้องถอนตัวออกจากถ้ำ
แต่ก็เก็บภาพต่างเอาไว้นะคะ
ซึ่งอย่างที่บอกไปเราปิดการท่องเที่ยวแป๊บเดียว

ข้างในก็จะได้เคลียร์พื้นที่กันไปนะคะ
แต่ว่าตอนนี้เนี่ยน้ำลดแล้ว น้ำลดน้ำลด

โถงสองโถงสามเข้าไปถึงด้านในตอนนี้สามารถเคลียร์ได้

เคลียร์ตรงนั้นออกมาก่อนใช่นะคะ

คือคนที่ถ้ามีพ่อแม่เนี่ยเป็นอัลไซเมอร์เนี่ย

งั้นเดี๋ยวจะเหมือนกับรายนี้ซึ่งนะฮะแม่เนี่ยนะฮะ
หายไปจากบ้านหายไปเป็นเวลาแปดเดือนกันเลยทีเดียว
นางสุชาดาเนี่ยอายุสามสิบห้าปีเนี่ยนะฮะแล้วคุณแม่เนี่ยคือแก้วมณี
อายุห้าสิบเก้าปีนะคะซึ่งโอ้โหคุณแม่ห้าสิบเก้าเหรอ
อายุห้าสิบเก้าปีนะคะซึ่งเธอป่วยเป็นโรคอัลไซเมอร์เนี่ยนะคะ
เธอเนี่ยได้เดินหลงหายไปไหนก็ไม่รู้
ไปโผล่ที่เมืองจีน

คุณหมิง คุณหมิงใช่

ตั้งแต่เดือนมิถุนายนปีที่แล้วนะ
ตอนนี้ก็ได้พบได้เจอ
เจอโดยที่แบบว่ามีผู้บังคับการตำรวจ

ได้เดินทางมายังสนามบินนานาชาติเชียงราย
ก็เพื่อต้อนรับนางสุชาดาแล้วก็นางแก้วมณีพร้อมกัน
เพราะว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจตรวจคนเข้าเมือง

เขาเรียกว่ารับตัวกลับมาที่เมืองไทย
โดยนางสุชาดาได้กล่าวขอบคุณเจ้าหน้าที่เลย
ว่าขอบคุณมากที่ช่วยเหลือแล้วก็ติดตามแม่
คือจริงแล้วเนี่ยตัวของคุณสุชาดาเองเนี่ยนะคะ
ก็คิดว่าคงจะหมดความหวังแล้วล่ะ
เพราะว่าแปดเดือนผ่านไปตั้งแต่เดือนมิถุนายน
ตอนนี้มาเจอเอาเมื่อตอนเดือนกุมภาเนี่ยนะคะ
ก็บอกว่าโอ้โหมันไม่มีความหวังแล้วล่ะที่จะได้
เรื่องราวเนี่ยมันเกิดขึ้นอย่างนี้คือเพียงแค่แบบว่าไม่ได้ดูแลแม่แบบแวบเดียวเนี่ยนะแม่ก็ได้หายออกไปจากบ้านแล้วนางเนี่ย
ก็เดินไปเรื่อยใช้วิธีการเดินเท้านะตอนแรกเราก็นึกว่าคงจะนั่งรถนั่งเรือหรือว่าอะไรต่างนานา
ไม่จ้ะนางเดินไปเรื่อย
กิโลเมตรไปโผล่ที่คุณหมิง

นั้นพอไปโผล่ที่นั่นเนี่ยก็คงจะแบบว่า

ฉันอยากจะรู้ว่าผ่านการตรวจคนเข้าเมืองไปได้ยังไง
อันที่สองคือกินอยู่หลับนอนยังไง
แต่ว่าคนที่เป็นอัลไซเมอร์นี่ต้องบอกอย่างนะ
บางทีเขาก็ลืมกินบางทีเขาก็ลืมนอน

เขาเนี่ยนะยังมีความรู้จำได้ว่านี่คือลูกสาว

คือตำรวจที่คุณหมิงเนี่ยเขาไปเจอผู้หญิงคนนี้
เดินอยู่บนถนนสายหนึ่งเป็นสายเมียนของทางคุณหมิง
ก็ หลัง จากนั้น พอหลังจากนั้นเขาก็มีการเข้าไปตรวจสอบก็คงจะสงสัยใช่ปะ
ก็ปรากฏว่าคุณแม่ท่านนี้พกบัตรประชาชนของคนไทยเอาไว้
พอมีการพูดคุยกันถึงได้รู้ว่าเป็นผู้ป่วย
เขาก็เลยมีการนำตัวส่งไปหาคุณหมอ
ไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งในคุณหมิง
หลังจากนั้นก็พยายามติดต่อมาที่ครอบครัว

ตอนแรกหลายคนก็งงว่าเอ๊ะทำไมถึงไปเดินจากจากเชียงรายเนี่ย

สมมุตินะฮะออกทางซ้ายปุ๊บเนี่ยถ้าทางซ้ายเนี่ยก็จะไปแม่สายนะฮะ
ไปท่าขี้เหล็กเข้าเมียนมานะครับแล้วก็ไปสิบสองปันนาทะลุขึ้นคุณหมิง
ถ้าออกทางขวานะครับก็จะต้องไปทางเชียงของอ่า
ไปที่ห้วยทรายนะฮะแล้วเข้าสปลาวอ้อมไปออกจีน
มันก็จะเป็นเส้นทางเหมือนกับสองฝั่งเนี่ยโค้งมาแล้วมาบรรจบกัน
มาประจบกันแบบนี้แล้วก็ตรงขึ้นไปแบบนี้ขึ้นไปจีน อ่า อืม
ไม่รู้ว่าแกไป เดิน ที่ท่าไหน ถึงได้เดินไปอยู่ตรงจุดนั้นได้ เขา อ้อมไปทางด้านไหนอะ นั่นน่ะสิ
เออแปลก เดินเรื่อย เหรอ ไกลมากนะฮะ ไกลมาก
อืมเดินไป ไม่รู้ว่าเดิน หรือเปล่า ตอนนี้ยังไม่มีใครรู้ว่าแกไปยังไงเดิน ไม่รู้เดินยังไง
แล้วกินอยู่ยังไงนอนยังไง ไม่มีใครรู้
เป็นสิ่งที่ตอนนี้ทุกคนยังสงสัยกันอยู่
มันจะเดินแบบเหมือนผ่านป่าผ่านเขาผ่านอะไรขนาดนั้นได้ยังไง
ถ้าจะติดรถไปก็ไม่มีสตังค์ที่จะขึ้นรถ
คือคือที่แน่ต้องผ่านทางตรวจคนเข้าเมืองต้องผ่านชนกลุ่มน้อย
ถูก ถูก ถูกไหมฮะ ว่าอย่าง สิบสองปันนาอย่างเงี้ยเขาก็เป็นเอ่อเหมือนกับ
เป็นเหมือนกับเขาตั้งขึ้นมาเป็นเป็นเป็นเหมือนคล้ายแบบท้องถิ่นของเขาเองอะ
ก่อนที่เข้าจีนนะฮะจากสปปลาวจากพม่า
เข้ามาเจอสองพันแล้วถึงเข้าจีนไป

ใช่เพราะว่าเราก็เคยนะที่จะไปเนี่ยเมืองกรุงหญิงเนี่ยนะ
เราก็มีการผ่านการตรวจคนเข้าเมืองนึกออกไหม
ไปในลักษณะแบบไปทางรถอย่างนี้นะเออแล้วทำไมอะแปลกจังเลยอะ
ครับแต่ยังไงก็ถือว่าฟ้าหลังฝนนะครับคุณแม่แล้วก็คุณลูก
ตอนนี้ได้ กลับมาเจอกันแล้วหลังจากที่ไม่เจอกันแปดเดือนได้มาเจอกัน
ก่อนหน้านี้คุณแม่ท่านนี้เองก็เคยหลงไปแบบนี้เหมือนกันหลายเดือน
แต่ไปตามเจอครั้งนั้นไปตามเจอแต่ครั้งนี้ตามไม่เจอ
จนกระทั่งทางการของคุณหมิงของจีนเขาไปเจอก็ถึงได้มีการติดต่อกลับมา นะ ค่ะ

ที่ยังมีบัตรประชาชนติดตัวอยู่มันถึงได้สืบเสาะได้
งั้นคุณสุชาดาลูกสาวเขาก็เลยบอกว่าเอาละค่ะต่อไปนี้เนี่ยเขาจะต้องดูแล
แล้วก็แบบว่าใกล้ชิดเป็นอย่างมากกว่า
พักสักครู่หนึ่งนะครับช่วงหน้าครับ
ข่าวแปลกทั่วไทยเลขวาเลนไทยมาแรง

เอามาดูเลขเด็ดนะคะเขาบอกว่าเลขเด็ดสิบสี่วันวาเลนไทน์นี่ขายดีมาก
เพราะว่าพรุ่งนี้คนรอลุ้นกันอยู่นะคะ
ถูกคนรอมากคุณแม่ผู้สื่อข่าวก็รายงานบอกว่าเมื่อเวลา สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีที่ผ่านมาวันนี้เนี่ยนะคะ
ที่บริเวณหน้าธนาคารกรุงไทยไปที่ชัยนาธนะคะ
ซึ่งถือว่าเป็นแหล่งขายสลากินแบ่งรัฐบาลขนาดใหญ่ในตัวเมืองชายนาฏ
มีหลายแผงตั้งอยู่เรียงติดกันเต็มไปหมด
บรรดาประชาชนค่ะที่เรียกว่าเป็นเซียนหวยก็ต่างมาจับจองเลขเด็ดที่ตนคิดว่า
เอาล่ะฉันได้มาจากหลายที่หลายสำนักทยอยเดินทางมาเลือกซื้อกันอย่างต่อเนื่องนะคะ
เพราะวันนี้ถือว่าเป็นโค้งสุดท้ายก่อนจะถึงวันพรุ่งนี้ในช่วงบ่าย
ทำให้บรรยากาศวันนี้ค่อนข้างคึกคักเป็นพิเศษ
แต่สำหรับเลขเด็ดที่ประชาชนแล้วก็คอหวยทยอยเดินมาถามกันเยอะจริง
ก็บอกนี่เลยค่ะวาเลนไทย
เพราะว่าเป็นเลขวันแห่งความรักวันแห่งความสุข
ในในการออกสลากินแบ่งรัฐบาลงวดนี้แน่นอนค่ะ
โทรมาจองนะคะใช้วิธีการโทรมาจองเลย
ขอล่วงหน้าหลังจากรู้เลขจนคน
ไปนอนลุ้นช่วงบ่ายของวันพรุ่งนี้กันว่าเลขที่ออกมันจะออกอะไรกันแน่
ส่วนเลขดัง ที่โซเชียลที่มาแรงไม่แพ้กันเลย
คือเลขชุดที่ทางกลุ่มผู้ค้าสลากห้าภาค
นำมาแชร์ต่อกันนั่นก็คือ
รวมเลขขายดีรวบรวมสิบเลขขายดี
โดยแม่จำเนียนเจ้าประจำ

เลขสองแปดก็คือเดือนกุมภาพันธ์มียี่สิบแปดวัน
และสองเก้าวันเผาศพหลวงพ่อคูณ
และท่านมีอายุเก้าสิบสองพันศาเลข๑๙
วันมาคบูชาก็เอากับเขาด้วย

เลขเจ็ดสิบเจ็ดเลขระวังของอาจารย์ก

อาจารย์กออะไร อาจารย์กันกชัย อาจารย์กอ
แล้วอาจารย์กอแล้วจุดไว้ด้วยนะสต๊อปอยู่ที่กอจุดเลย
ไม่รู้เลยเลขเจ็ดเจ็ดเนี่ยเขาว่าอย่างนั้น
แล้วก็มีเลข๒๕ค่ะเลขตามเลข๕๑

มันเลขอะไรเนี่ยมัน เยอะ ไปเรื่อยอะ

มันคงจะถูกสักเลขหนึ่งอะเออได้เยอะ
มันเป็นเลขที่แบบเกิดขึ้นภายในแบบเดือนนี้
เป็นเหตุการณ์ที่อยู่ในใกล้ช่วงนี้มี

ห้าหนึ่ง ปีของวันทหารผ่านศึก
พศสองพันห้าร้อยสิบเอ็ด
เลขหนึ่งสองเนี่ยเลขงูเลื้อยเข้ารถ คือ

ต้องถามก่อนว่าอันนี้มันเป็นนวัตกรรมใหม่

คือมันเป็นเดี๋ยวนี้มันเป็นออกมาเป็นอย่างนี้เลยว่า
งวดนี้มันมีเลขแบบนี้ออกมาแล้ว
ธีการรวบรวมเลขดังที่อยู่ในโซเชียล

เขียนเขียนเขียนออกมาบอกก็แล้วแต่ว่า
ใครอยากจะ ซื้อเลขไหน ก็เชิญ ห้าหนึ่ง เก้า มีคนให้ใครจะมี โชคซื้อเลขไหนแล้วถูกก็ต้องตามนั้น ไปเลย เออนะครับ

นะครับคุณมดเมียของคุณหม่ำ

มดเมียคุณหม่ำเขาไปโพสต์คลิป

ชาวเน็ตก็ไปแห่ตีเลขเด็ดกันใหญ่

ตัวใหญ่ โอ้ย เห็นไหมล่ะ

ตัวใหญ่เนี่ย ตัวใหญ่มากเลย

ครับ คุณมดนะฮะภรรยาของพี่หม่ำเนี่ยนะฮะ เขาโพสต์คลิป งูเขียวเกล็ดเป็นมันเลยรู้ด้วย ว่าถ่าย วิดีโอ
เลื้อยอยู่ริมหน้าต่างนอกบ้านนะฮะพร้อมกับเขียนแคปชั่นว่าแทบช็อก
งูเขียวอะไรคะช่วยบอกหน่อยมีพิษหรือเปล่าก็ไม่รู้หลอนเลย
นี่แกว่าอย่างนั้นนะครับทีนี้เนี่ยพวกแฟนๆที่ตามไอจีของแกก็ไปคอมเมนต์
บอกว่าไอ้เนี่ยเป็นงูเขียวพระอินทร์ไม่มีพิษหรอกแต่อาจจะมีโชค
ถามกันใหญ่บอกบ้านเลขที่เท่าไหร่มีมาบอกไหมมีบอกไหมฮะบ้านเลขที่ไหนครับ
คุณน้ำครับ บ้านเลขที่เท่าไหร่มีบอกไหมฮะ เชื่อไหมไม่มีบอกไม่มีบอก
คนคงเขียนเข้าไปคอมเมนต์ถามกันเยอะมากต้องลองเข้าไปดูว่าแบบ
มีมีพี่มดเขาตอบในคอมเมนต์บ้างไหมต้องแอบไปดูในคอม เมนต์ต้อง ไล่ดูเออแอบไปดูในคอม
เดี๋ยวจะเข้าไปดูนะแต่แกไม่น่าจะบอกแล้วบ้านเลขที่เท่าไหร่
เพราะแกก็อาจจะ เอออาจจะแบบว่าเป็นส่วนตัวของแกแกอาจจะไม่บอกก็เอาไปตีกันเองก็แล้วกันนะ
ก็เห็นงูอะก็อะไรล่ะ เขียวพระอินทร์ด้วย
งูมันต้องอะไรอะไม่รู้เหมือนกันเราก็ไม่ค่อยรู้
ไม่ใช่คนเล่นตัวเลขผมก็เลยไม่รู้ เหรอ
เอาเรื่องนี้ดีกว่าเรื่องนี้ไม่ได้เป็นเรื่องตัวเลขอะไรใดทั้งสิ้นนะคะ
แต่ว่าเป็นเพชรรูปหัวใจขุดพบที่รัสเซียค่ะ
เพชรรูปหัวใจอันนี้นะคะในช่วงของวาเลนไทน์เขาบอกโอ้โหโชคดีมากๆเลยทีเดียวนะ
เพชรในลักษณะแบบนี้ถูกค้นพบที่เหมืองอูดัชนายะ
ซึ่งก็มีแบบว่าแปลได้ว่าโชคดีด้วยนะ
นี่ลักษณะดูสิอยู่นั่นก็เป็นรูปหัวใจอย่างนี้เลยแปลกไหม
หนัก หกสิบห้าจุดเจ็ด กะรัต หนัก หกสิบห้าจุดเจ็ด กะรัต
หลังตรวจสอบแล้วเนี่ยนะคะเพชรในลักษณะนี้เนี่ยนะคะน้ำดีมาก
แล้วก็บอกว่ามีอายุเนี่ยนะคะไม่ต่ำกว่าสามร้อยล้านปี
พี่ม้าแป๊บหนึ่งนะเขาบอกสวัสดีคุณหนุ่มจากวากันดา

วากันด้านี่คือที่ว่ามีอันใช่ไหมฮะอะไรนะไอ้แบ็คแพนเตอร์อะ คุณอยู่ที่นั่นเหรอ

อยากรู้เมื่อกี้ลองถอยกลับไปหน่อยนะเขาเขียนไว้นะ

ก็เป็นที่แบ็คเพนเดอร์อยู่ไงฮะ
ผู้อำนวยการองค์การดูแลการค้าของรัสเซียเขาได้ออกมาระบุว่า
ที่เป็นธรรมชาตินะเป็นสิ่งหายากมาก
อื่นมากคือมันจะออกมาทรงคล้ายในลักษณะที่เป็นรูปหัวใจ
อย่างเงี้ยมันหายากมากเลยทีเดียวนะการค้นพบรูปเพชรอันนี้
ก็เป็นของขวัญแล้วก็เป็นสัญลักษณ์ของธรรมชาติที่เขาให้
มาเลยทีเดียวสำหรับคู่รักหลายคู่กันเลยดิฉันคิดว่านะคะ
เขาเนี่ยนะยังไม่ได้บริษัทยังไม่ได้นำไปประมูลขายเป็นราคา
ว่าตกลงมาประมาณเท่าไหร่แต่ที่แน่เนี่ยอย่างที่คุณเห็นทั้งก้อน
โอ้หมายก็แต่เขาก็เจียออกมาได้เป็นแบบรูปเม็ดต่างได้เยอะ

เข้ามาเนี่ยฮะ เผื่อนะเผื่อมีชุดมีชุดอะไรมาแบ่งพี่หนุ่มบ้าง อะ
ที่ทุกคนนั้นต้องติดตามตามสถานการณ์ความเป็นไปกันแบบต่อเนื่องแล้วที่ขาดไม่ได้เนี่ยนะคุณผู้ชมครับ

โทรศัพท์มือถือตอนนี้ถือว่าเป็นอวัยวะชิ้นที่ สามสิบสาม ของพวกเราไปแล้วนะครับคุณผู้ชมครับ
ยิ่งตอนนี้เทคโนโลยีนั้นล้ำหน้าก้าวไกลไปทุกวัน
การมีโทรศัพท์ที่ดีหนึ่งเครื่องคู่กายนั้นเป็นสิ่งที่จำเป็นมากนะครับ
วันนี้เรามีหัวเว่ยมาแนะนำ
ที่มาพร้อมกับจอใหญ่เนี่ยขนาด หกจุดสองหก นิ้ว โดยเฉพาะสายเซลฟี่เนี่ยไม่ควรพลาดกันเลยทีเดียว
ซึ่งกล้องหน้าเนี่ยความละเอียดเนี่ยสิบหก ล้านพิกเซลกันเลยทีเดียว นะคะแล้วก็ เอ่อคือกล้องหลักเนี่ยสิบสาม ล้านพิกเซลส่วนอีกตัวหนึ่งเนี่ยก็คือ สอง ล้านพิกเซล
ความพิเศษของมันนั่นก็คือสามารถถ่ายภาพแบบว่า เขาเรียกว่าอะไรอะ ชัด ชัด หน้าแล้วก็ตื้อคือแบบว่า ข้างหน้า ชัดแล้วข้างหลังเบลออะไร ประมาณนั้นน่ะ ชัด ตื้นแบบเบลอ ๆข้าง หลังอะไรอย่าง เงี้ยอืม
ก็สามารถที่จะแบบว่าฟังเพลงเล่นเกมนะสามารถที่จะใช้งานได้อย่างต่อเนื่องยาวมาก ดีมากเอานี้มาดูตัวเครื่องกันบ้างว่าเขาดีไซน์หน้าจอเป็นแบบหยดน้ำนะคะไหนดูดิ
ลองเป็นแบบเซลฟี่ก่อนนะคะ ระบบตรวจจับภาพถ้าเราเล็งกล้องไปที่น้องหมา อันนี้เรายกตัวอย่างไปก่อน ถ้าเป็นน้องหมามันก็จะขึ้นเลยว่า dog
ลงที่หน้าผมแล้วจะเป็นเขียนว่า dog ไหม ดูสิ อะลองดูสิ ลองดู ดูสิมัน dog ไหม ไม่ถ้ามันขึ้นที่พี่ถ้าเป็นหน้าคนมันจะขึ้นว่า มันจะขึ้น portrait มันตัวเฮ เหรอ เขาไม่ได้ขึ้น
ไม่เดี๋ยวนะเมื่อกี้นี้มันยังขึ้นเลย
หล่อนะหนุ่มหล่อจังเลยทำหน้าดี

นี่นะคะขึ้นมาแล้วมีคำว่า Portrait

สวยสวย เป็น portrait มันขึ้นมา เอาเขา ทำไมมันออกมาดีอย่างเงี้ย
เขาเลือกภาพให้มันแบบเหมาะกับคน
เป็นรูปน้องหมามันก็ชวนเป็นภาพแบบนี้
ภาพคนก็ควรจะแบบมีการทำอะไรเข้าไปอย่างนี้

ปกติมันจะมีดอกไม้หรืออะไรอย่างนี้

สำหรับใครเนี่ยนะคะนะฮะ
ที่เตรียมเตรียมเงินเอาไว้ได้เลยนะ

อยู่ที่ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ เอง

ก็มีตัวนี้นะคะวางจำหน่ายแล้วนะฮะ
ซึ่งก็มีผู้แทนจำหน่ายทั่วประเทศ

ทำไมถ่ายแล้วสวยอะ นี่แหละ

เอามีไว้แบบว่าถ่ายรูปอย่างเดียวเลย พี่มันมี มันมีโหมด beauty อะ กดแชะเดียวแล้วแบบ เออเนียน ชอบ

เออดีอะ นะ

ว่าไม่มีรูขุมขนนะ

โชว์

เออมันก็ดูเคลียร์ดู

พี่หนุ่มเลื่อนไปเมื่อกี้ไหนดูภาพพี่หนุ่มสิ
สวยสวยดูดีเลยแหละ
ดีนะเมื่อกี้น้องดูอะ

ดูดิมาแบ๊วเลยอะ
แล้วก็ของ นี่

เออสวยสวยหนูชอบไอ้สีมิดไนท์บลู
แบบสีบ ลู มันจะแบบ สวยอะเออ ดู ดีนะเนี่ยบลูเนี่ย
Aurora Blue แล้วก็ Midnight Black
นี้ Midnight Black หนูก็ชอบสีแบบเป็น blue Midnight Blue นี่
อันนี้ครับคุณ สวย
จริงแล้วหัวเวยต้องเอามาให้พวกเราคนละสักเครื่องนะ

เอาจัดไปค่ะไปซื้อราคาไม่แพงด้วย

เอาเขาบอกงูเข้าบ้านมีเลขนะคะ เก้าศูนย์ เอาอีกแล้ว
หนึ่ง หกศูนย์หกหนึ่ง เห็นไหมเลขเก้ากับเลขหกมา

น้ำมันเขียนมาเองให้เราพูด

ก็ตั้งแต่เมื่อวานนี้ฉันก็เห็นว่าหลายคู่ก็หวานกันมาก

ไปดูคู่เบลล่ากับเวีย
หวานมากเธอหวานไหมเมื่อวานมีได้อะไรมั้ง
ได้ก็ถ้าปกติแต่ไม่ได้มีอะไรหวานก็ใช้ชีวิตเหมือน
ปกติอะค่ะ อืมใช้ ชีวิตปกติ ดอกไม้ไม่ต้องมีก็ได้จริงๆมันกินไม่ได้ไม่เอา ไม่เป็นจริงๆสำหรับหนูนะหนูไม่รู้สึก ว่าดอกไม้มันแบบจำเป็น ขนาดนั้นอะไร เงี้ยเออ อะไรเขาให้ดอกไม้ดอกไม้มาไหม โอเคเอาของมีค่าดีกว่าเนาะ เออ เหรอนะ โอเคอันนี้ก็เรียกว่าหวานเนี่ยนะคะพระนางคู่นี้นะก็ซึ่งเป็นแบบว่าต่างช่องกันเลยทีเดียวเวีย สุกลวัฒน์แล้วก็เบลล่ารานี

ก็เรียกว่าความรักนี่ล้นหัวใจกันมาก
แล้วล่ะเพราะว่าทำให้ทั้งคู่เนี่ยเรียกเปิดตัวแล้วอย่างเป็นทางการกันเลยทีเดียว
โอ้โหเห็นความน่ารักอย่างนี้แล้วนะขอบอกเลยนะคะว่า
คุณคะบ่อยครั้งนะคะทั้งจากเลนส์กล้องของเวียนะฮะ

ล่าสุดวันที่สิบสี่กุมภาพันธ์ก็เมื่อวานนี้นะคะ
เบลล่าเขาก็ส่งความรักนะคะ
ไปให้นะคะโพสต์ภาพคู่ออกสื่อนะฮะ
กับพี่เวียกันเลยทีเดียวนะ
เป็นภาพที่เอาดอกกุหลาบนี่ไปดูนะคะ
นำมาให้เป็นกล่องเลยค่ะคุณ
โอ้ยตายตายตายตายพระคุณเจ้า

นี่เป็นไงพี่เวียโชว์นี่ถูก เขียนว่าอะไร
คือพี่เวีย คือพี่เวีย from บี อาร์ ก็คือเบลล่า

เรียกได้ว่า เทความรู้สึกกันไปเลยทีเดียว
โดยเขียนว่าคงไม่ต้องพูดเยอะนะครับ

ขอบคุณนะครับคุณดีใจที่สุดในโลกเลย

คุณให้ดอกไม้เมียไหมหรือว่ามันเลยเวลาไปแล้ว

มันก็เป็นเทศกาลที่ดีอะนะ

โอเค เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน

ใช่ เราไม่จำเป็นต้องมานั่งโอ้อวดใครเลย
เอามาคนนี้บ้างค่ะคุณปั้นจันทร์
วันสองวันก่อนก็คือเราเห็นภาพที่เขาไปทำบุญด้วยกัน
แล้วก็ในภาพมีคุณปั้นจันทร์ถ่ายรูปอยู่
แล้วก็มีน้องคุณธิสาอยู่นะคะ

ทีนี้หลายคนก็ไปดูโฟกัสในภาพรวมอีกอันหนึ่ง

แล้วก็มีคุณธิสามีพี่เมบันทิตา

แต่ว่าตากล้องเขาก็แอบแซวกันว่า
ใครถ่ายรูปให้อะ

คุณปั้นจันทร์รวมก็แบบว่าเรียกเป็นการส่วนตัว
สำหรับนักแสดงหนุ่มผิวเข้มคุณปั้นจันปรมะ

ไปถามเขาเลยดีกว่าว่ายังไงกันแน่

ไปทำกับใครมาเขาชัดเจนเลยนะนักข่าว
ก็ถามตรงตรงไปทำกับเอ่อพวกพี่ๆครับ แต่เห็นมีคนบอกว่า
ที่สานี่ไปร่วมทริปบุญนี้ด้วยใช่ไหมเห็นเหรอคุณปั้นจันถาม
ก็มีเขาไปด้วยครับผมขอเขาติดสอยห้อยตามไป
ซึ่งจริงก่อนหน้านี้ผมก็เคยบอกกับพี่ตะเอาไว้เหมือนกันนะ
ว่าถ้ามีทริปบุญเนี่ยให้ชวนผมไปด้วยก็มีรูปคุณตาวริศไปด้วยนี่นะคะ
พอได้เจอกันมากขึ้นเนี่ยจะไปไหนมาไหนด้วยกันมากขึ้น
ก็มีความรู้สึกของเราเนี่ยเป็นยังไงบ้าง
ตอนนี้ก็เป็นคนรู้จักกันแล้วนะครับและที่สำคัญเนี่ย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
พี่เมปฏิตา และที่สำคัญเราเองก็เพิ่งจะเริ่มรู้จักกันเป็นพี่เป็นน้อง
ผมเลยไม่ได้รู้สึกอึดอัดหรือสะดวกรู้สึกไม่สะดวกใจ
ผมกลับรู้สึกแฮปปี้ด้วยซ้ำที่มันค่อยเป็นค่อยไปแบบนี้
ผมโอเคมากครับ สามารถใช้คำว่าความสัมพันธ์พัฒนามากขึ้นกว่าเดิมได้ไหม
คุณปั้นจันบอกว่าเมื่อวันเวลาผ่านไปมันก็ต้องเกิดการพัฒนาขึ้นเป็นเรื่องธรรมดา
แต่ว่ามันจะมากหรือน้อยผมคงให้คำตอบไม่ได้
เพราะผมหรือน้องเราก็ไม่ได้อยากรีบเร่งผมไม่อยากให้มันเฟล
อีกอย่างเนี่ยการเข้าหาของผมผมก็เข้าหาผู้ใหญ่ นะแบบหมายถึงเข้าหาแบบผู้ใหญ่อะ
เข้าแบบเป็นพี่ชายอะไรแบบนี้ผมก็เกรงว่าน้องเขาเนี่ยจะกลัว
แต่จากการที่ผมสังเกตดูน้องเขาก็ไม่ได้กลัวนะครับคุณปั้นจันบอก
อยากเห็นคู่ของรถเมย์มากค่ะ อืม

มาถึงข่าวคุณฮั่นบ้างคุณฮั่นคุณฮั่นสายเปย์ อันนี้ก็หวาน
ให้ดอกกุหลาบทองคำ คุณจียอน
เผื่อวันไหนมีปัญหาจะได้ขายกินได้
เขาบอกอย่างนั้นเหรอ ไม่รู้
จียอนก็เซอร์ไพรส์วันเกิดพร้อมของขวัญ
เห็นว่าน้ำตาซึมเลยนักข่าวถามอย่างนี้
ไม่ขนาดนั้นเขาเซอร์ไพรส์เขาเอาพวกช็อกโกแลตมาเรียง
เขาบอกเราก่อนไหมเตรียมเตอร์ไพรส์หรือยัง
ไม่ได้บอกเซอร์ไพรส์เพราะว่าวันเกิด
ผมไม่ได้จัดวันเกิดส่วนใหญ่จะอยู่กับคุณแม่แล้วก็อยู่กับแฟนคลับนะฮะ
แคปชั่นรูปวันเกิดภาษาเกาหลีที่แปลว่าที่รักนั้นคืออะไร
ของคุณท่านบอกว่าผ่ามันไปเถอะครับ
ถามต่อนะฮะจียอนไม่คิดว่าคนไทยจะรู้ภาษาเกาหลี
คนจะรู้ทุกอย่างเกิดขึ้นเร็วมากมีรูปนั้นก็โพสต์ขอบคุณเขา
ถามต่อครับคำเรียกแทนกันใช่ที่รักไหมไม่
ไม่ไม่ขนาดนั้นนี่คุณฮันก็บอกไม่ไม่ขนาดนั้นนะฮะ

ความรู้สึกดีนี่ก็มีมากขึ้นค่อยไปเรื่อย
พออายุเยอะขึ้นแฮปปี้ไหมก็แฮปปี้
ผมก็ดูสัมภาษณ์เขาทุกอย่างไม่ได้ระบุสถานะ
แต่วันไหนพร้อมก็จะออกมาบอกเอาเองนี่นะฮะ วาเลนไทน์ให้ อืม
อะไรเขา วาเลนไทยให้อะไรเขาให้ดอกไม้เป็นดอกกุหลาบ
สีอะไรสีทอง เผื่อวันไหนเขามีปัญหาเขาจะได้เอาไปใช้ได้
นี่นะฮะดอกไม้สีทองในกี่บาทรอถามเขาเองก็แล้วกัน
นี่เขาเอาไปขายไม่ติดอะไรใช่ไหมก็แล้วแต่เลยครับเอาที่สบายใจ

แต่เขาตอนนี้ก็เริ่มจะนิยมแล้วนะฮะที่ซื้อเป็นดอกไม้สีทองให้ ก็จะได้

ใช่เพราะว่าอย่างคุณโอภาคีราก็จะได้ดอกทองอย่างนี้ตลอด

ดอกทองคำ ก็บ้านเขาขายทองก็ต้องได้ดอกทองเอ้ยไม่ใช่ได้ทองคำ
ใช่ แน่เมาเพื่อนดูสิ
นี่เปิดตัวแล้วเหรอคะเปิดตัววันวาเลนไทยไปอีกคู่นึง

วนกันมาเจอกันนะ แต่เขาก็เป็นกลุ่มๆก้อนๆรู้จักกันอยู่แล้ว ใช่

เขาก็ดูเซอร์เหมือนกันเดี๋ยวกลับมาครับ
เอานะครับ ดาราแซวกัน คือไปเขียนคอมเมนต์แซวคุณโทนี่กับคุณแก้วกันเต็มเลย
คือกลายเป็นประเด็นฮือฮาสุดนะครับเมื่อคู่ของคุณโทนี่รากแก่นแล้วก็คุณแก้วจริญญา
ออกไปโพสต์นะฮะเปิดตัวหวานรับวาเลนไทน์สิบสี่กุมภาพันธ์แล้ว
ทุกคนเห็นแล้วก็ เรียกว่า รู้กันแบบชัดๆกันไปเลยเนี่ยนะฮะ กุหลาบสีสวย หมดเลย
นี่นะครับ คือเขาบอกไม่มี friend zone กันอีกต่อไปแล้ว
หลังจากโดนสงสัยเรื่องความรักสถานะเนี่ยมาสักพักหนึ่งแล้ว
นี่นะครับงานนี้ทำเอาแฟนคลับกรี๊ดกราดซีดอุยกันใหญ่เลย
นี่ซีดอุยบือกันใหญ่ กดไลค์กดแชร์กันใหญ่นะฮะ
ขณะที่เหล่าเพื่อนดารานะครับก็เข้ามาคอมเมนต์ทั้งแสดงความยินดีแล้วก็แซวกันสนั่น
บ้างก็บอกว่าตัวเองเนี่ยตกข่าวได้ยังไง
เรียกว่าคอมเมนต์นี้กระจายนะฮะไม่แพ้กลิ่นความรัก
ดูสิฮะคุณพลอยหอวังคุณมิ้นท์ชริดาคุณปันปัน
คุณเต้ยจรินพรมีคุณโฟ นะฮะมีใครอีกคุณเมชินี นะ มีใครอีกนั่นน่ะ
มัดหมี่ออมสุชา พี่พี่เมธินีพี่พี่เกดพี่ลูกเกดคุณกวาง ออมสุชา
กวางเดอะเฟสพลอยหูเพียบอะค่ะดารา แกะเก้า มากันหมด
เกล้าสุภาษา เยอะมากนะเข้าไปวิดวิวกันใหญ่นะ เกล้าโอ้เยอะมาก
ซิดอุยบือกันใหญ่ อะไรต้องซิดอุยบือเขาไม่มีเขียนซิดอุยบือเลยสักคนนึงอะ
เดี๋ยวผมจะเข้าไปเขียนไว้อุ้ยซิดอุ้ยบื้อ ซิดอุ้ยเบือ

อ่า เขาชอบถ่ายรูปแหละเนาะเห็นเขาเริ่มจากการชอบถ่ายรูปเหมือนกันอะไรแบบนี้ ใช่ น้องผู้หญิง
เขาเป็นใครอะ น้องแก้วนักร้องไงน้องแก้วจริญญาไง โอเคโอเค
เฟย์ฟางแก้ว ต้องบอกอย่างนี้ต้องบอก เฟย์ฟางแก้ว อ๋อเฟย์ฟาง
รัว อะวาเลนไทน์หวานกันไปหลายคู่ แก้วไปฟังแก้ว
แล้วคู่เมื่อกี้นะ ก็หวานอันนี้สิ คุณแม่ อันนี้เอาไปคู่ครอบครัวบ้าง
นิวเคลียร์กับคุณเพชรจ้าเขาพาน้องน้อยเขาพาน้องไทก้าไปออกงานเหมือนกัน
เรียกว่าเป็นครอบครัวหันศากันเลยจริงนะสำหรับคุณพ่อป้าย
มันทำอะไรเนี่ยนะพอเรารู้ว่ามีการทะเลาะกันหรือว่ามีอะไรเนี่ย
มันการจุดจุดที่อยู่ตรงทางปลายสุดเนี่ยมันขัดแย้งกัน
ไปไม่ถึงตรงนั้น มันไปไม่ถึงตรงนั้น
ต้องเลิกกันไปก็ดีแล้วกลับบ้านนะฮะ
ให้พรุ่งนี้ทุกคนโชคดีนะคะ ครับผมเจอกันวันจันทร์นะครับ